เมื่อวานมีช็อตเด็ดจริงในงานนะคุณนะ

ที่โดนแบบเอานิ้วจิ้มจิ้มจิ้ม

กระติกยืนคุยกับใครอยู่แล้วดูสิ
คนคนนั้นแบบโอ้โหชี้หน้าใส่ใหญ่เลย
แล้วเหมือนพูดอะไรกันค่อนข้างจะโอ้โหคิ้วขมวดเลยนะ
ตอนที่คนคนนี้คุณเต้

เอานิ้วจิ้มไปที่ขมับของคุณกติก
คุณผู้ชมภาษากายมันหมายถึง

เข้าใจไหมครับ เออจังหวะนี้
คุณคนจินตนาการเลยแล้วมันไม่ใช่แป๊บนะ
นี่ประมาณสามนาทีที่เขายืนคุยกันอยู่

คนมองว่าเหมือนโตเถียงกัน
หน้าตาทั้งคู่ค่อนข้างจะหงุดหงิด
แล้วก็คุณกติกโดนจิ้มหน้าผากโดนจิ้มขมับไว้แบบนี้นะครับ
ก็คือคุณเต้เต้พารดา
เป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณพิงกี้แล้วก็เป็นช่างแต่งหน้านะครับ
ได้ชี้หน้าได้เอานิ้วจิ้มเอาเคาะหน้าผากกระติกนะครับ
เหมือนลักษณะที่กระติกกำลังจะพยายามอธิบายอะไรบางอย่างนะคุณนะ

ก่อนที่กระติกจะนั่งลงบนเก้าอี้
แล้วเต้ก็หันไปคุยกับคนอื่น

ก็ปรากฏว่าคุณหนุ่มกัญชัยเขาเดินเข้ามา

ใช่นี่ จังหวะนี้ค่ะ นี่ฮะประมาณนี้
เมื่อวานคุณหนุ่มเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่ากติกมาคุยอะไรบ้าง
กติกบอกว่าอ๋อคุยกับพี่เต้เขา
ทั่วไปคุยเรื่องทั่วไป แต่คลิปนี้กลายเป็นคลิปร้อนแรงในโซเชียลนะครับ
กระติกเนี่ยถูกจิ้มหน้าผากถูกจิ้มหัวถูกชี้หน้าด่าอยู่เนี่ยนะฮะ
บรรดาคนในโลกโซเชียลรวมทั้งกองทัพนักข่าวเองนะครับ
ก็ต่างพากันอยากรู้ว่าทั้งสองคนคุยอะไรกัน
มีปัญหาอะไรที่เคลียร์กันอยู่
นักข่าวส่งคลิปนี้ไป ถือว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านเลยนะคุณนะ

อย่างที่บอกไปแล้วว่าคุณหนุ่มก็ถามกระติกคุยอะไรกับเต้เต้
กระติกก็บอกว่าก็คุยทั่วไปค่ะ ไม่ได้พูดอะไรมากนัก
คุณผู้ชมฮะนี่ครับคุณผู้ชมลองฟังดูนะฮะ
ปรากฏว่ากระติกลุกเดินออกมาจากงาน

นักข่าวหลายสำนักก็เข้าไปถามประเด็นนี้เลย
จอไมค์ถามกติกเลยกติก คุยอะไรกับพี่เต้เต้เขา
คุณกระติกบอกว่าไม่ได้ทะเลาะกันค่ะคุยกันปกติค่ะ
บอกพี่เต้แล้วบอกว่าอย่าจิ้มอย่าชี้หัวหนูค่ะ

จากนั้นกติกก็บอกว่าปกติก็คุยกันแบบนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมฟังเสียงกระติกในการตอบคำถามเรื่องนี้นะครับ
ใช่ไหมคะ ใจเย็นๆใจเย็น

เอาค่ะคำถามเดียว คุณเต้มาพูดอะไรด้วย
ครับพี่ การทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าครับ อย่างอย่างพี่เต้
พี่เต้พี่เต้คุยอะไรกับพี่ติ๊กบ้างคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน เขาคุยปกติ มีพยานแวดล้อมเต็มเลย

ก็บอกว่าพี่เต้อย่าชี้หัวหนูเดี๋ยวเป็นข่าว อ๋อ

ว่าเขาคุยอะไรกันนะฮะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อกี้อีกสักนิดหนึ่ง

คุณนิกคุณาทิพย์ปิ่นประดับ

คุณนิกนี่ก็เกี่ยวพันกับคุณแตงโมด้วย
เพราะว่าเป็นอดีตคนรักของคุณแตงโมนิดา

แสดงว่าอยู่ในรัศมีที่คุณนิกจะต้องได้ยินเสียง

ต้องทีมข่าวพุ่งไปสัมภาษณ์คุณนิกเลย
คุณนิก ได้ยินไหมว่าพี่เต้เต้กับคุณกติกเนี่ย

ก็มีฮะก็มี ได้ถามถึงเรื่องเหตุการณ์ ไม่

เราก็ไม่ได้รู้เหตุการณ์ ต่างอะไรอย่างนี้ครับ โอ้โหคือ

คือไม่ทันได้ยินไม่ทันได้สนใจมาก
เพราะผมมัวแต่คุยกับคนอื่นอยู่เห็นไหม
คุณนิกไหมคุณกำลังหันหน้าหันหลังหันข้างเนี่ย
คุยกับคนคนอื่นอยู่ได้ยินแวว
แต่คุณนิกบอกว่าไม่แน่ชัด

เป็นการทะเลาะกันอะไรหรือไม่
ดังนั้นผมก็ไม่สามารถตอบได้ไง
ไม่สามารถตัดสินได้ว่าเขาคุยอะไรกันนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามคุณนิกต่อว่า
คุณกระติกปกติแล้วเป็นคนยังไง
ก็บอกว่าเขาก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะ

โมก็รักพี่กติกพี่กติกก็รักโม
ส่วนเขาเปลี่ยนไปไหมผมไม่ได้สัมผัสกับเขาด้วยตนเองนะครับ
และผมเองก็ไม่เคยโทรไปถามเหตุการณ์กับกระติกด้วย
และจากคำตอบว่ากระติกเป็นคนน่ารักคนหนึ่ง

เมื่อเช้าคุณนิกถึงต้องมาโพสต์ชี้แจงหลังจากทัวร์ลง

คุณนิกโพสต์ชี้แจงแบบนี้ครับ
บอกว่านี่ไม่ได้เข้าข้างกติกอะไรเลยนะครับ
แล้วก็ที่ผมไปร่วมงานไปด้วยความจริงใจ
แล้วก็เลิกดราม่าเลิกให้ร้าย
เหนื่อยเหนื่อยมากครับอะไรแบบนี้นะ
อันนี้เป็นโพสต์ล่าสุดของคุณนิกนะ

คุณนิกนะฮะคุณอาทิพย์เนี่ยนะครับ

โอ้โหคุณผู้ชมร้อนแรงมากนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนช็อตที่คุณเต้กำลังเอามือชี้หัว

ความรู้จักว่าเอ๊ะพี่เต้เขาคือใครยังไงนะ
คือจะบอกว่านอกจากอยากทำความรู้จักแล้วนะ
จริงอยากคุยกับคุณเต้เต้เลย

ว่าคุณเต้เต้คุยอะไรกับคุณกระติก
เพราะคุณเต้เต้จะเป็นคนที่เปิดเผยได้ดีที่สุด

กระติกแล้วกระติกไม่ตอบอะไรมาก

คุณเชื่อไหมครับว่าคุณแจ๊กกะรีนบอกข่าวบันเทิงของเราก็พยายามโทรติดต่อคุณเต้เต้นะ

แต่เชื่อแหละว่าทุกคนก็พุ่งถนนทุกสายพุ่งไปหาคุณเต้ไง
ว่าแบบเอ๊ะพี่เต้พี่เต้พี่เต้คุยอะไรกับกติกเนี่ยอยากรู้
แต่เอาเป็นว่ามารู้จักพี่เต้ก่อนละกันค่ะคุณผู้ชม
เต้คือใครอะไรยังไงแล้วทำไมถึงดูไปคุยอะไรแบบนั้นกับกติก
พี่เต้พาราดาเนี่ยนะคะเป็นคนนครปฐมแล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัว

ก็สนิทกันมาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
จริงก่อนที่พี่เต้จะมาเป็นผู้จัดการส่วนตัว
พี่เต้นี่เริ่มมาจากงานแต่งหน้าก่อนนะ
เป็นช่างแต่งหน้าของกองละครช่องเจ็ดมาก่อน
หลังจากนั้นก็ขยับมาแต่งหน้าพวกแฟชั่น
ให้กับนิตยสารดังอย่างทีวีภู
แล้วก็เคยแต่งหน้าให้กับดาราดังหลายต่อหลายคนค่ะ
พี่อ้ำพัชราภาอย่างนี้คุณหยาดทิพย์ราชปานอย่างนี้
รวมถึงแตงโมเนี่ยแตงโมพี่เต้ก็เคยแต่งหน้าให้กับคุณตังโมเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่านับดูเนี่ยนะพี่เต้เนี่ยนะแต่งหน้ามาจนถึงทุกวันนี้

แล้วก็อยู่ข้างกับพิงกี้มาตลอดเลย
คุณจำได้ไหมตอนที่พิงกี้มีข่าวหนัก
กรณีพิงกี้เป๊กสัญชัยตอนนู้น
พี่เต้นี่แหละก็อยู่ข้างมาตลอดเหมือนกัน
แล้วก็ถามว่าพี่เต้เป็นคนยังไง

แต่จริงพี่เต้ไม่ได้อารมณ์เกรี้ยวกราด

แต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยคือพี่เต้ก็เป็นอีกคนนึงค่ะ
ที่ตามข่าวตังโมมาตลอดเพราะอย่างที่บอกแหละ
เพราะพี่เต้เป็นผู้จัดการของคุณพิงกี้

เรียนมปลายมาที่เดียวกันที่เพนสมิทเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอด้วยความที่พี่เต้ก็ตามข่าวแตงโมมา

รวมถึงน้องพิงกี้ก็เสียใจมาก
สองคนก็ยังปลอบใจกันเองอยู่เลยนะคะ
เป็นข้อมูลของพี่เต้ประวัติของพี่เต้นะเขาเป็นคนตรง